เมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดถึงน้องมายนะ
เมื่อวานน้องมายก็ไปที่สารแดงแล้วครับ
เพื่อที่จะไปเป็นแก่นำในการชุมนุมเชิงศิลปะ
เมื่อวานเปลี่ยนถนนเป็นถนนศิลปะเลยนะครับ
โดยเฉพาะเวทีการเดินแฟชั่นโชว์
ค่ะคือตอนที่มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญลาวเพชร
คู่กับคุณเอ๋ปรินาเนี่ยหนึ่งนาทีสุดท้าย
ตอนที่คุณจอมขวัญบอกว่าอยากจะบอกอะไร
น้องมายเชิญชวนบอกว่าคนที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยเนี่ย
แสดงออกในเชิงศิลปะร่วมกันเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
ตอนนั้นเราฟังอยู่เราจะชุมนุมเชิงศิลปะยังไง
ซึ่งเมื่อวานนี้เขามีศิลปะมากมายเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดไม่ว่าจะเป็นบทความ
ไม่ว่าจะเป็นเปิดหมวกเล่นดนตรีมีเต้นมีสนุกสนานนะครับ
รวมถึงการเดินแฟชั่นโชว์แบบนี้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าผู้แสดงแบบก็แต่งชุดต่างนานา
แต่ว่าเป็นลักษณะของ หนึ่ง ทั้งการประชดประชัน สอง การล้อเลียน
อะไรต่างๆ เรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเมื่อวานนี้ที่มีการชุมนุมกันนะฮะอันนี้เป็นสีสันนำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มีการประกาศยุติการชุมนุม
เวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับ
ผู้ชุมนุมก็ทยอยเดินทางกลับ
นี่เขาการจัดฉากจัดเวทีปูพรมแดงเปลี่ยนถนน
ให้กลายเป็นลานแฟชั่นโชว์เป็นรันเวย์เนี่ยนะฮะ
สีสันเมื่อวานนี้ ใช่นะครับเดี๋ยว